ข่าวเย็นข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ
ครอบครัวผู้ใหญ่บ้านค่ะกำลังเดินทางไปทำธุระนะคะ
ไปกันสี่คนพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะหลังจากนั้นนะคะมีคนร้ายขับรถตามมาประกบ
สาดกระสุนเข้ามาใส่นะคะเหตุการณ์นี้ทำให้ภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
เสียชีวิตขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรบรรนังสตาจังหวัดยาลารีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุคือบริเวณริมทางหลวงสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตง
พื้นที่บ้านเจาะบันตังห่างจากที่ว่าการอำเภอบรรนังสตา
ประมาณสามกิโลเมตรค่ะเจ้าหน้าที่พบเศษกระจกและปลอกกระสุนปืนอากาศ
กระจายเกลื่อนนะคะจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอาแซนิเซ็งอายุ สี่สิบห้า ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สี่ ตำบลบันนังสตาค่ะ
ขับรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์พาพันรยาและลูกสาวรวมสี่คน
เดินทางไปที่บ้านของนายอาแวนลูดิงซึ่งเป็นพ่อตานะคะ
พ่อตานี่เป็นสมาชิกอบตบรรนังสตาด้วยนะคะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าบ้านพ่อตาเลยค่ะ
มีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนขับรถกระบะสีดำมาจอดประกบ
จากนั้นใช้ปืนอากาศยิงถล่มนายอาแซผู้ใหญ่บ้านใช้ปืนลูกซองยาว
ตอบโต้เหมือนกันนะคะจากนั้นคนร้ายขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
หลังจากเกิดเหตุในอาแซได้รีบขับรถ
ส่วนนายอาแซและลูกสาวอีกสองคนก็คือแปดขวบกับสิบเอ็ดขวบ
ได้รับบาดเจ็บตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือกลุ่มก่อเหตุรุนแรง
ที่เคยยิงถล่มนายอาแซมาแล้วสองครั้ง
ถ้านับรวมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันเรื่องของคดีวันนี้ค่ะ
นายสารสกาญจนพงศ์ประหลัดจังหวัดยาลา
ก็ได้มีการนำกระเช้าสิ่งของเดินทางไปเยี่ยม
ไปสร้างขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวของนายอาแซนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนยาลา
ล่าสุดอาการปลอดภัยทั้งสามคนนะคะ
ก็คือคุณพ่อแล้วก็ลูกทั้งสองคน
พลตำรวจตรีกิจสดาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรยะลาเปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีนะคะ
บอกว่าสั่งการให้ทางตำรวจทุกสอนอพื้นที่
เร่งติดตามรถยนต์ต้องสงสัย

ซึ่งคนร้ายที่จะใช้น่าจะเป็นรถยนต์ยี่ห้ออีซูซู
ไตรตันสี่ประตูสีดำ
ป้ายทะเบียนสเสือลจุฬาห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
พร้อมทั้งทุกสพตอนนี้นะคะ
ความพร้อมที่จะปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน

หน่วยงานด้านความมั่นคงสนที่กำลังปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุ
ติดตามไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ